ท่านปลอดประสบคิดว่าณตอนนี้เท่าที่เพื่อไทยทราบมา
มีการเริ่มจับมือ
เริ่มสะกิดมาคุยกันบ้างยังคะ

นะครับ เราเราเราคิดว่ามีคนเขาคุยกันไหมคะ

กับอีกอันคือในกลุ่มของ
ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นเผด็จการ
วันนี้ประเทศต้องเดินไปในคันลองของประชาธิปไตย
ที่มีประชาชนนะครับเป็นผู้เลือกคัดสรร

วันนี้เราแข่งขันกันนะครับบนเวทีประชาธิปไตย
แสดงความเห็นแสดงความตั้งใจแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ให้ประชาชนก็สุดแล้วแต่ท่านจะเลือกยังไง

กับพวกที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ไม่มีวันคุยกับพวกที่คิดจะสืบทอดอำนาจ